มาที่เรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับสโมสรชายชิงแชมป์เอเชีย
เราลงเล่นไปแล้วหนึ่งเกมแพ้ไปแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เรื่องของแผ่นดินไหวเข้ามา
แต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรครับ จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับ
ว่าที่ไต้หวันก็จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อยครั้งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้
เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแรงสั่นสะเทือน หกจุดศูนย์ นะครับโดยสามารถรับรู้ถึงด้านบนตึกสูงในกรุงไทเปนะครับ
ที่มองเห็นว่ามันมีมันมีการสั่นคลอนเกิดขึ้นแล้วนักกีฬาไทยเนี่ยอยู่ที่ไต้หวันในการแข่งขันวอเล็กบอล
รายการชิงแชมป์เอเชียสโมสรชายเกมแรกนะครับในกลุ่ม ซี เราแพ้อารยานคลับจากกาตาร์ไปหนึ่งต่อสามเซต
ทางโค้ชยุ่นนาวากาโทมนชัยสุวจิรกุลหัวหน้าผู้สอนก็บอกว่าเกิดขึ้นในช่วงบ่าย
สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนทานอาหารกลางวันก็รู้สึกว่ามันโยกเยกนะครับเหมือนอยู่บนเรือ
แต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรส่วนนักกีฬาบางคนเคยเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้ว
ก็ไม่ได้กังวลครับเพราะ ว่าที่ ไต้หวันเนี่ยเขา อธิบายแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ มันไม่มีอะไรคมคำ ก็เลย ดูอากา
ก็ตั้งแต่มาไต้หวันก็เจอเหตุการณ์วันนี้ครั้งแรกในชีวิต
บอกจริงว่าก็ตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับว่ามันมันอยู่ดีมันโยกเยกโยกเยกกำลังทานข้าวอยู่
บังเอิญมันไม่มีอะไรคมคำก็เลยดูอาการสักแป๊บหนึ่งมันก็หยุด
แต่ถ้ามีอะไรคงคานคงวิ่งเหมือนกันครับวันนี้ครับ

ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
แล้วก็บันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐนะครับช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที

พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมนะครับ
ก็บอกว่าเป้าหมายที่จะผลักดันนักกีฬาไทยคว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกม สองพัน

ประเภทถนนนะครับคนที่มีโอกาสสูงก็คือจุธาทิพย์มณีพันธ์
ซึ่งสาพันธ์จักรยานอนาชาติกำหนดหลักเกณฑ์ว่า
ชาติที่มีโอลิปิกแรงกิ้งอันดับหนึ่ง
จะได้โคต้ารวมกันหกสิบสองคน
แต่ต้องดูคะแนนประเภทบุคคลประกอบด้วย
ซึ่งในอันดับ หนึ่งถึงร้อย เนี่ยนะครับหากมีนักกีฬาที่ไม่ซ้ำกับ ยี่สิบสอง ชาติ
ก็จะได้ที่นั่งหนึ่งคนโดยจะไปคัดตัดโคต้าจาก ยี่สิบสอง ชาติทิ้งออกไป
ซึ่งตอนนี้ครับทีมหญิงไทยมีคะแนนโอลิมปิกอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง
ขณะที่จุธาทิพย์มีอันดับบุคคลที่แปดสิบสาม
ก็จะไปตัดโคต้าจากหกสิบสองคนนั้นมาหนึ่งที่นั่ง
คือชาติที่อยู่ในอันดับ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง จะเหลือโคต้าเพียงแค่คนเดียว
แล้วก็ยังมีโคต้าแชมป์ทวีปอีกสามคนด้วย
คือเอเชียแอฟริกาแล้วก็โอเชียเนีย
รวมทั้งโคต้าของเจ้าภาพอีกสองคน
รวมนักกีฬาหญิงจะได้ไปโคต้าโอลิมปิกมีทั้งสิ้นหกสิบเจ็ดคนครับ
ทีมนักปั่นไทยยังมีโอกาสเก็บแต้มจากสามรายการใหญ่
หนึ่งนั้นก็คือทัวร์ออฟตราดในเดือนหน้า
หากนักกีฬาไทยนั้นคว้าแชมป์ได้ทั้งสองประเภท
คือสเตจเรสแล้วก็วันเดเรส
จะได้เก็บเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบแต้มรวมเป็นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดคะแนน
ซึ่งจะทำให้โอลิปิกแรงกิ้งขยับขึ้นไปถึงอันดับต้น
และอาจจะได้โคต้าโอลิปิก สองถึงสาม คน
นี่คือการวางแผนตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกครับ